คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
สาวพลเมืองดีอายุยี่สิบสี่ปี
ไปเจอร่างของหนูน้อยวัยสิบเดือนเท่านั้นเองคุณ
ถูกทิ้งไว้ริมคลองตาคล้ายนะฮะ
ริมคลองตา ตาคล้ายเพียงลำพังนะครับ
ก็ผู้เป็นแม่ทิ้งอะไรไว้ให้บ้างรู้ไหมคุณ
ทิ้งเสื้อผ้าไว้ข้างกายของเด็กนะครับ
ทีนี้ทางคนที่เป็นพลเมืองดีที่ไปพบเจอ
ก็ถ่ายคลิปตอนไปเจอร่างหนูน้อยไว้ด้วยนะฮะ

เป็นคลิปที่มีพลเมืองดีท่านหนึ่งนะครับ
ก็คือนางสาวสุพัตราอาทหารอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะฮะ

ได้เจอตัวหนูน้อยวัยสิบเดือนเพศหญิงนะคุณนะ
ดูคลิปกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าตอนเจอตัวพลเมืองดีรายนี้
คือต้องกล่อมหนูน้อยไว้ในอ้อมกอดตลอดเวลาอยู่เหมือนกันนะครับ

สงสารเด็กแต่ว่ามันยังไม่สงสารลูกมันเลย
เคยดูแล้วอะ ดิฉันชื่อนามสกุล เขียนบนนี้ก็ได้เนี่ยเขียนชื่อนามสกุลเขียนว่า เขียนชื่อนามสกุลตัวเองใช่ไหม เขียนชื่อนามสกุลตัวเอง เขียนชื่อ นามสกุลตัวเองนะ นอลิงไปอย่าง นี้นะ อ่า หน้าตา
น่าเกลียดอ้อล้อมาก นี่แหละฮะเด็กหญิงตัวน้อยนะฮะต้องบอกว่าหน้าตาน่าเกลียดน่าชังนะเพราะว่าเวลาเราจะชมเด็ก
เราต้องชมแบบนี้ใช่ไหมคุณ นะฮะคลิปนี้นะครับคือคลิปหลังจากที่นางสาวสุพัตราอาจหาอายุ ยี่สิบสี่ ใช่
ปีซึ่งเป็นพลเมืองดีมาเจอตัวของ
หนูน้อยเพศหญิงวัยสิบเดือนถูกทิ้งไว้เพียงลำพังริม
คลองตาคล้ายในพื้นที่หมู่สิบที่ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับพร้อมกับกองเสื้อผ้าแล้วก็ขวดนมวางอยู่
แล้วก็ที่สำคัญคือมีใบแจ้งเกิดของเด็กที่แม่เซ็นเอกสารยินยอมทิ้งไว้ด้วยนะครับ
ระบุชื่อแม่ของเด็กก็คือนางสาววราพรอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
ทีนี้พลเมืองดีก็ไม่รู้จะพาเด็กไปไหนคุณเพราะเด็กอยู่ตรงนั้นก็ไม่ปลอดภัยนะฮะ
จะปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้ก็เลยพาเด็กมาไว้ที่บ้านเพราะเด็กเนี่ยมีอาการไม่สบายด้วยนะคุณนะ
โทรติดต่อมูลที่ไม่ได้เนื่องจากอยู่ในช่วงเวลาปิดทำการแล้วนะครับ
เธอก็เลยตัดสินใจดูแลเด็กชั่วคราวไปก่อน เพื่อรอเจ้าหน้าที่มูลที่มารับตัวต่อไปในตอนเช้านะฮะ ตรงเนี้ยค่ะที่หนูเจอน้อง อ๋อ

ไม่อยู่แล้วใช่ไหม อ๋อมาเจอตรงนี้เลย ใช่ ประมาณสองทุ่มเจอน้องนอนอยู่บนคันดินเนี้ย
นี่แหละครับทีนี้ก็ต้องหาเบาะแส
ในการตามตัวแม่ที่ทิ้งเด็กไว้นะครับ
ด้านของสารวัตรกำนันตำบลบางรักใหญ่นะฮะ
นายสุรพลปานอุทัยก็เปิดเผยบอกว่า
เคยเห็นนะเห็นแม่เด็ก สองถึงสาม ครั้ง

ซึ่งเมื่อวานนี้เห็นอุ้มลูกน้อยมาด้วย
แล้วก็มีกองเสื้อผ้าวางอยู่ที่คันดินริมคลอง
ส่วนตัวแม่ยืนขวางรถยนต์ที่ขับผ่านไปผ่านมา
ก่อนที่แม่ของเด็กจะหายตัวไปนะครับ
แล้วก็มีคนมาเจอเด็กถูกทิ้งไว้เพียงลำพังนะครับ
นี่กองเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ด้านของตำรวจสพบางบัวทองได้ลงพื้นที่
ไปบ้านของพลเมืองดีที่เจอเด็กนะครับ
เพื่อตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่แม่ของเด็กทิ้งไว้
ซึ่งเอกสารก็มีสำเนาบัตรประชาชนของพ่อแม่เด็ก
ใบแจ้งเกิดพร้อมข้อความเขียนสั้นว่า
ยินยอมและให้รับเด็กคนนี้ด้วยความเต็มใจนะฮะ
เจ้าหน้าที่พมนนทบุรีก็ตรวจสอบร่างกาย

พบว่ามีสุขภาพแข็งแรงแล้วนะฮะ
แล้วก็วันนี้จะส่งเด็กไปตรวจร่างกายอย่างละเอียด

เพื่อให้อยู่ในความดูแลจนกว่าตำรวจ
จะสามารถตามตัวพ่อและแม่แท้ของเด็กมาได้นะครับ

เมืองใหม่บางบัวทองนะฮะนายวิเชียนเจริญนนทศิษย์

แล้วก็หากไม่มีใครรับดูแล
เดี๋ยวผมเองนายกเทศมนตรีเนี่ยนะฮะ
จะรับอุปการะเด็กคนนี้เอง

ถ้าเขายังรักอยู่นะครับถ้าเขายังรักลูกเขานะครับในเรื่องขาดนมอุปกรณ์เสื้อผ้าเด็ก
ผมยินดีส่งเสียอยู่คือไม่ใช่เอามาทิ้งอย่างนี้
คือผมไม่ชอบคนที่ว่าหนึ่งมีลูกและเป็นภาระของสังคม
สองแล้วเนี่ยเมื่อเราเกิดจากความรักก็จงรักเขาซะ

นะการศึกษาเดี๋ยวผมมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่มีโรงเรียนอยู่

อันนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าผมรับอุปการะใน
ในเด็กโรงเรียนศาสนาบางประทองเนี่ยก็เยอะนะ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์นี้ทางพลเมืองดี
ผู้หญิงคนนั้นก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบางบัวทองแล้วนะครับ
และตำรวจก็รู้ตัวแม่ของเด็กแล้วนะ
เพราะว่ามีชื่อมีอะไรชัดเจนแล้วก็มีชาวบ้านรู้จักนะครับ
ก็จะตามตัวมาสอบสวนแล้วก็พิจารณาคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ